พี่ฮายอาภพรร้องแค่นี้ก็รู้แล้ว

ถูกต้องแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ
แต่ว่าเมื่อวานนี้เขาถือเลิก งามยา มดีอุ๊ยแม่น่ารักจัง
ใช่วันที่ยี่สิบสองกรกฎาคม

วิสุทธิแสนมงคลนวนคราช
ซึ่งแกะสลักจากหินขนาดใหญ่

มีน้ำหนักมากถึงสิบสองตัน

หรือประมาณหนึ่งหมื่นสองพันกิโลกรัม
พี่แจ๊คโอ้โหหนักมาก

ค่ะซึ่งได้มีการจัดโต๊ะบวงสวง

ขนมหวานผลไม้ธัญพืช
และใบสีมงคลอย่างสวยงามนะคะ

แสนมงคลนวัดนคราชด้วย

ก่อนที่จะเอาใจชาวเรานักเสี่ยงโชค
ด้วยการจุดทูปตัวเลขมงคล

คุณแม่ฮายของเราก็ได้ขอพร

ปู่จ๋าให้ลูกให้หลาน
ร่ำรวยร่ำรวยนะคะเนี่ย

เชื่อว่าปู่ต้องให้แล้วนะคะ

เออจุดอยู่เนี่ยตอนนี้

แล้วมันต้องมีสามเลขไม่ใช่เหรอ
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมองไม่เห็นน่าจะเป็นแบบ
อาการที่แบบว่าทูบเขาไหม้ไปแล้วอะ ตัวหนังสือก็เลยหายไปเมื่อกี้แม่จุดแบบ

อ่ารวยแน่นอนนะคะ

ทางด้านเจ้าของบริษัทที่พี่ฮายไปร่วมงานด้วยเขาก็จุดเหมือนกัน

เก้า ห้า สอง คุณผู้ชมดู แต่ว่ามันแตกมันแยกออกจากกัน อุ้ยแตกอีก

เก้าสองห้านะเมื่อกี้พลอยพูดผิดนะเป็นเก้าสองห้าแต่ว่า
พอมันแยกกันแบบนี้แล้วมันจะยังไงมันต้องตีความเป็นยังไง

ฉันเอ็นดูคุณปอคุณปอติดตามอยู่คุณปอวุฒินันบอกว่า
หายากแล้วมั้งเลขอั้นแล้วหรือเปล่า
ไปดูลอตเตอรี่ค่ะไปแนะนำไปดูลอตเตอรี่เนาะ

เราซื้อแต่ลอตเตอรี่เลยเนี่ยเก้าสองห้าใช่ไหม

สี่หกสองจุดห้า เอาล่ะ

สองด้วยปะ ไม่ นี่เธอต้องหาเลขกันแล้วเหรอ

เออมันตรงไม่ได้มันต้องกลเม็ด

เพราะว่าแม่ฮายกับพี่ยิ่งยงเนี่ยเขามีเลขที่เขาชอบมาบอกด้วย

ค่ะ ทุกคนน่ะขอตัวเลขกันใช่ไหมล่ะโยม ใช่

เรียงอะไรยังไงก็ได้ เอ๊ะอาจจะมีเก้านะงวดเนี้ยคิดว่า นั่นแน่
แต่พี่ชอบหนึ่งเจ็ดกับสี่เจ็ด เออ
กับหกก็ตัวเดียวกันก็ลองไปกลับกันดูนะจ๊ะ
ขออวยพรให้ทุกคนที่เห็นภาพ
เห็นคลิปของเราวันนี้ร่ำรวยทุกคนเลยนะคะ
เขาชอบเลขอะไรนะเมื่อกี้

แล้วแม่ฮายบอกว่าเลขเก้า หก

หก เอออะไรเนี่ย เออ หรือว่าหกสี่เจ็ดเก้าสี่เจ็ดก็เป็นไปได้หมดแหละเนาะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องตัวเลขมันยังไม่หมด
คราวนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปส่องตัวเลขในขันน้ำมนต์

รอบนี้ขอเป็นตัวแทนของลูกชายสุดหล่อ

แม่แก้วต้องตามงวดที่แล้วไงตรง

คราวนี้ค่ะแม่แก้วเนี่ยเขาไปร่วมงานพิธีพุทธาพิเศษ
เหรียญหลวงปู่ทองปะพากะโร
ที่วัดบ้านคูบจังหวัดศรีสะเกดค่ะ
จากแม่แก้วเนี่ยจะเอาบุญมาฝากแล้ว
ก็ยังมีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากกันด้วย
แม่แก้วโพสต์ภาพขันน้ำมนต์ในพิธี

เลขสี่ใช่ไหมหรือว่าจะเป็นเลขห้าไทย

นาคที่จังหวัดอุดรธานีมาแล้ว

ส่งข้อความมาบอกกันหน่อยนะว่าเห็นเป็นเลขอะไรกันบ้าง
แต่ว่าคราวที่แล้วคือเราดูขันน้ำมนต์ใช่ไหม
ปรากฏว่าเลขไปออกตรงเลขทูบข้างกระถาง
เราต้องโฟกัสแบบภาพรวมใช่ไหมใช่ถ้าแม่แก้วดูอยู่นะคะ
เอามาโพสต์นะคะใต้โพสต์ได้นะคะแบ่งปันนะคะ
เพราะว่าหลายคนเนี่ยสาธุกันยกใหญ่เลยนะคะ
แต่อย่างนี้ก็มองได้เอามองแบบผ่านก่อนละกันห้ากับสี่
เราเห็นข้างล่างอะล่างขวาคือห้า
ซ้ายบนก็คือสี่อย่างนี้ซ้ายคือห้าขวาคือสี่

เดากันต่อนะคุณผู้ชมนะคุณลูกแนนบอกว่าตรงกับเลขรถเลยนะคะ
เอาไปกันต่อค่ะอีกหนึ่งคนค่ะพี่จิ้งหรีดขาว
วงเทวันนะคนนี้เขาดวงดีไม่แพ้ใครค่ะ
เมื่อวานนี้พี่จิ้งหรีดขาวก็เดินทางไปร่วมงานศพของคุณแม่พี่บอลเชิญยิ้มเนาะ
มีโอกาสได้เจอกับหลวงพ่อแป๊ะที่วัดสว่างอารมณ์ค่ะแล้วก็ท่านเนี่ยเมตตาให้แบงค์มาแล้วก็ให้ตะกรุดมาให้ธนบัตรมาค่ะ
เอามาเป็นของขลังนำโชคแล้วก็อวยพรให้รวยด้วยนะคะ
จิ้งหรีดขาวก็บอกเลยว่าวันนี้รับโชคแบบเต็มคาราเบลอย่างนี้เลยนะคะ
แล้วก็ใจดีแบ่งปันตัวเลขกับแฟนด้วยค่ะตัวเลขที่แบงค์คุณผู้ชมค่ะมาส่องกันหน่อยตัวเลขที่แบงค์นะ
ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ แปด ห้า แปด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด นะ
ไปถึงจำนวนตระกุดที่ได้มามีทั้งหมดเก้าอันด้วยกันคุณผู้ชมนะ
แล้วแต่ใครชอบใครอะไรแล้วกันนะคะย้ำกันอีกครั้งนะ
ตัวเลขที่เราอ่านมานะของพี่ฮายพี่ยิ่งยงมีเลขเจ็ดสอง
เลขเก้าสองห้าแล้วก็เลขอะไรนะแถว เลขที่ชอบเจ็ดสี่สี่เจ็ด
แล้วก็เก้า แม่ฮายบอกชอบเก้า เจ็ดสี่สี่เจ็ด
พี่ยิ่งยงชอบนะคะส่วนแม่แก้วนะคะเลขขันน้ำมนต์ค่ะ
เมื่อสักครู่ก็คือสี่กับห้านะคะห้าเป็นแบบว่าเลขไทยนะ
คุณจิ้งหลีดขาวเมื่อสักครู่ก็คือเลขเก้าแล้วก็เลขธนบัตรแปดเจ็ด